หน้าคดีมาเก้าแปดแปดแปดเมื่อวานนี้คุณดิวอริสราครับ ครับ
คนที่มาเปิดโปรงเบนส์เดมอนแล้วก็เครือข่าย
พนันออนไลน์เนี่ยคุณผู้ชม กลับจากต่างประเทศแล้วนี่ ไปให้ปากคำในฐานะพยานครับ ค่ะ ใช่
ไปเจอกับพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทครับ
หลังจากคุณดิวกลับจากฮ่องกงก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ได้ให้ปากคำกับพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาครับ
ผู้บัญชาการสอทซึ่งท่านสอบสวนด้วยตนเองเลยนะ
หลังออกจากห้องสอบสวนมาก็มาเจอกองทัพสื่อครับที่ปักหลักรอสัมภาษณ์
คุณดิวบอกว่าให้ปากคำในฐานะพยานแต่ว่าขอไม่เปิดเผยรายละเอียด
เนื่องจากว่ามันอยู่ในสำนวนแล้วเธอก็ไม่ถนัดกฎหมายด้วย
ถ้าให้ข้อมูลอะไรไปเดี๋ยวมันจะกระทบคดีครับ
อยากจะให้สื่อตามข้อมูลจากฝั่งตำรวจเอาแล้วกันน่าจะดีกว่า
แต่ทั้งนี้การลุกออกมาเปิดโปรงประเด็นคุณเบนส์เดมอนกับธุรกิจ
ดังกล่าวถือว่าเป็นการปลดล็อกความรู้สึกที่ติดอยู่ในใจครับ

ก็คือในเรื่องในเรื่องความทั้งหมดอะค่ะที่ดิวได้ได้ได้แจ้งไปก็ตามที่เคยให้ไปเลย
อะไรทำให้คุณดิวมั่นใจคุณเบ้นอยู่หัวหัวระดับของเว็บมาเก๊า
ลองไปถามคนอื่นที่เขาอยู่ในวงนี้เขาก็คงรู้กันหมดแหละ
มันก็เนาะก็ประมาณนึงอะ ก็รู้สึกก็รู้สึกสบายใจขึ้น
แต่มันก็เหมือนเป็นการทลาย ความรู้สึกบางอย่างที่มันมีอยู่ตลอดในใจแหละ
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญครับรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบอกว่า
คุณดิวยังให้การเหมือนเดิมที่เคยให้ก่อนหน้านี้ที่ไต้หวันครับ
หลังมีการยืนยันว่าหลังสอบปากคำคุณดิวเนี่ยเดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานเพื่อยื่นขออนุมัติหมายจับผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
โดยก่อนหน้านี้คุณผู้ชมที่ออกหมายจับไปหกคนก็เป็นชายสองหญิงสี่ครับ
หลังจากคุณดิวให้ปากคำในฐานะพยานคดีมาเก๊าแปดแปดแปดแล้วเธอโพสต์ ไอ จี ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
แล้วก็ขอบคุณไปถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลด้วยรองผบตรที่ตามคดีนี้อย่างเต็มที่แล้วก็ตรงไปตรงมา
เธอเชื่อว่าตำรวจไทยที่ดียังมีอยู่ บอกว่าดิวขอขอบคุณคุณอาต่อศักดิ์ สำหรับความเต็มที่ชัดเจนและตรงไปตรงมา ค่ะ
ขอบคุณจากใจจริงแล้วก็ขอบคุณ ทั้งท่านผบตรด้วยผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วย
รองผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและตำรวจทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็คุณดิวบอกด้วยนะคะ บอกว่าวันนี้ดิวขอพูดในฐานะที่ดิวเป็นดิวอริสรา ที่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่ยังใช้ชีวิต แล้วก็ยืนอยู่ในสังคมไทยนี้นะคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นและเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยทำให้ดิวเห็น และยังมีความหวังและความมั่นใจว่าตำรวจไทยที่ดียังคงมีอยู่ค่ะ และตราบใดที่ดิวและประ
คนไทยยังคงอยู่ในประเทศไทยนี้ ดิวอยากให้เราทุกคนเนี่ยมีความเชื่อมั่น แล้วก็มีความหวังเสมอในความดีความถูกต้องและความจริง สุดท้ายของการโพสต์นะคะ เขียนเอาไว้บอกว่าสุดท้ายดิวขอขอบคุณทุกคนในชีวิตทั้งรู้จักและไม่รู้จักสำหรับกำลังใจและความห่วงใยดิวรับรู้เห็นและจะไม่ลืมวันนี้ ไม่ลืมสิ่งที่ดิวได้รับจากคนที่รักดิวดิวเชื่อว่าทุกการกระทำในชีวิตคนเราเนี่ยมีผลที่ตามมาเสมอ และตราบใดที่เรารู้และยืนหยัดในความดีและความถูกต้องดิว
ก็เชื่อเสมอค่ะ ว่าความดีจะนำพาสิ่งดีๆ มาให้กับเรา ลงท้ายโพสต์ว่าขอบคุณแล้วก็รักจากใจนี่แหละค่ะ คือภาพโพสต์ของคุณดิวอริสรา